โอ้โหแตกระแหงหมดแล้วดินต้นข้าวมันจะรอดไหมเนี่ย
ปลูกข้าวมันต้องใช้น้ำเยอะซะด้วยสิ อรุณสวัสดิ์ค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศกันแล้วนะคะแม้ว่าฤดูฝน
แต่ว่าบางพื้นที่เนี่ยแรงนะคุณผู้ชมใครที่ไม่เจอเนี่ยไม่รู้จริง
พื้นที่ก็ตกก็ตกแล้วตกอีกบางพื้นที่แรงก็แรง
โดยเฉพาะปีนี้มีการคาดการณ์ด้วยนะคะว่า
ถึงแม้ว่าฝนจะตกลงมาแต่ก็ยังคงมีปริมาณน้ำน้อยกว่าเกณฑ์ด้วยค่ะ
ตรวจสอบข้อมูลจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ
วันนี้ค่ะพื้นที่ที่จะได้รับฝนมากหน่อยก็จะเป็นช่วงของตอนกลางแล้วก็ตอนล่างของประเทศนะคะ
ก็คือบริเวณแถบของภาคตะวันออกนะคะรวมไปถึงอีสานตอนล่าง
แล้วก็แถบจังหวัดราชบุรีเพชรบุรีรวมถึงภาคใต้ด้วยนะคะ
ปัจจัยเนื่องมาจากอันดับแรกเลยค่ะดูด้านบนนะคะ
ลักษณะของตัวแอลนั่นคือหย่อมความร้อนมีถึงสองหย่อมด้วยกัน
เพราะฉะนั้นจุดนั้นแหละค่ะเป็นจุดที่ร้อนจัดแล้วก็แผ่กระจายรัศมีความร้อนลงมา
มาเจอกับลมลมเนี่ยจะมีสองส่วนด้วยกัน
คือลมตะวันตกเฉียงใต้เป็นลมมรสุมประจำฤดูรวมถึงลมใต้พัดขึ้นมาปะทะกัน
ทำให้บริเวณแนวเส้นของเส้นความกดอากาศเนี่ยนะคะสีฟ้าเนี่ยมีฝนตกลงมาค่ะ
เริ่มตกมาตั้งแต่ช่วงประมาณสักสิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปแล้วก็ดูค่ะ
พื้นที่ไหนบ้างที่จะมีฝนตกดูให้ชัดเจนจากโมเดลจำลองอากาศเห็นไหมคะ
ภาคตะวันออกชนบุรีระยองรวมไปถึงภาคใต้แถบสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เข้มขึ้นแบบนี้ช่วงประมาณบ่ายโมงบ่ายสามโมงนะคะ
แล้วก็จะพาดผ่านไปแถบภาคอีสานตอนล่างศรีสะเกษอุบลบุรีรำค่ะ
รวมถึงตอนกลางของประเทศแถบอังทองแถวจังหวัดอุทัยธานีด้วย
แล้วก็ภาคใต้เข้มจัดเลยก็เตรียมรับมือกันด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของคลื่นค่ะคุณผู้ชมก็ไม่มากไม่ไม้นะคะ
ประมาณหนึ่งถึงสองเมตรยังไงก็แล้วแต่เดินเรือด้วยความระมัดระวัง
แล้วก็หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่ที่โล่งนะคะไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะเกิดอันตราย
เกิดอุบัติเหตุทำให้เสียชีวิตดังที่เป็นข่าวก็ได้ค่ะวันนี้ภาคกลางภาคอีสาน
ภาคเหนือมีโอกาสเกิดฝนมากหน่อยนะคะส่วนภาคตะวันออกก็ยกให้เลยค่ะ
ร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกกระจายทั้งแปดจังหวัดในภาคค่ะส่วนภาคใต้นะคะ
มีทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยเน้นหนักกันที่ฝั่งอันดามันนะคะ
จะมีฝนฟ้าขนองบริเวณแถบแถบภาคใต้ตอนล่างนับตั้งแต่ระนองลงไปค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ฝนประปรายนะคะ
เนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่สะสมความร้อนและเมื่อเจอลมก็เลยมีโอกาสเกิดฝน
ดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงค่ะ
ส่วนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรถ้าหากมีโอกาสได้รับน้ำฝน
ทำแหล่งกักเก็บน้ำเอาไว้หรือว่าหาภาชนะมารับน้ำเอาไว้นะคะ

แต่บางพื้นที่ค่ะยังคงมีการทำฝนหลวงนะคะ
เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนตรงนี้กันด้วย
เดี๋ยวฉันไปดูการทำฝนหลวงก่อนแล้วกันนะคะ